มาเรียนดูเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวลูกเงาะ
เจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดชนบุรี
ก๋วยเตี๋ยวแป๊ะซะก๋วยเตี๋ยวไทยสไตล์ฟิวชั่น
ที่มาจากสูตรแกงส้มของคุณแม่ยาวนานกว่า สี่สิบ ปี

เมนูเส้นหม้อไฟจากประเทศเกาหลี
ที่ขายดีที่สุดในย่านมหาวิทยาลัยบูรพา
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
เสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีจ้า